ทีนี้เรามาดูเรื่องของแผนปฏิบัติการกันหน่อย

ใช้เจ้าหน้าที่กี่คนทำอะไรยังไงกันบ้าง
คือตอนนี้ในโลกโซเชียลมีการแชร์ภาพเยอะมากเลยนะ
เรื่องของปฏิบัติการที่นำทีมหมูป่าดำน้ำออกมาเนี่ย
ก็เป็นข้อมูลที่ได้มาจากเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัตินั่นแหละฮะ
จะได้เห็นภาพกันชัดด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่าวันนี้สิบห้าวันนะครับ
ที่สิบสามชีวิตนั้นติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนนะครับ

แล้วก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าฝนตกหนักน้ำท่วมด้วย
ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
อย่างที่ทราบกันดีว่าจุดที่ทั้งสิบสามคนไปอยู่นั้น
ก็คือที่บริเวณจุดเนินนมสาวนะครับ
จุดนี้เลยจากจุดที่เรียกว่าหาดพัทยาไปสองร้อยเมตร
พอไปพบแล้วก็ต้องหาทางกันว่า
จะพาออกมาอย่างไรนะครับ
เราหาทางเจาะปล่องด้านบนเจาะผนังจากทางด้านบน

วิธีการที่สำคัญก็คือพาออกทางปากถ้ำ
ด้วยการลุยน้ำลุยโครนออกมาตรงนี้จะดีกว่านะครับ
ซึ่งจุดนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
สุดท้ายแล้วเราก็เลือกก็คือการพาออกทางปากถ้ำ
ด้วยเหตุผลหลักก็คือภาพรวมเรื่องการสูบน้ำ
ณจนถึงวันนี้ระดับน้ำลดลงถึงร้อยละสามสิบนะครับ

ถ้าเรารอไปกว่านี้ไอ้น้ำที่สูบจนลดลงเนี่ย
เดี๋ยวมากขึ้นกว่าเดิมฝนตกหนัก
ทีนี้จะต้องไปเหนื่อยกันอีกในการสูบน้ำออกจากถ้ำ
อกจากนี้เมื่อประเมินจากสภาพร่างกายและจิตใจ
ทีมหมูป่าทั้งสิบสามคนแล้วถือว่ามีความพร้อม
และทุกคนก็ทราบภารกิจที่จะปฏิบัติแล้วนะครับ
โดยทั้งหมดพร้อมที่จะออกมาด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเผชิญอะไรก็ตามทั้งหมดได้รับการยืนยันแล้วว่าเขาพร้อมจะออกมา
ผู้ปกครองเขาก็ทราบแล้วว่าจะใช้วิธีการพาออกมาด้วยวิธีนี้
ทีมดำน้ำทีมแพทย์ได้ซักซ้อมแผนกู้ภัย
แผนปฏิบัติงานกันเป็นอย่างดี
ดังนั้น ท่านนรงศักดิ์บอกว่าไม่มีวันไหนอีกแล้วที่จะพร้อมมากกว่าวันนี้
วันนี้จึงถือเป็นวันดีเดย์ของการเริ่มภารกิจ
พาน้องออกจากถ้ำหลวงเริ่มกันตั้งแต่สิบโมงเช้านะครับ
สำหรับภารกิจในการกู้ภัยทั้งสิบสามคนออกมาจากเนินนมสาวนั้น
นายนรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการร่วม

มีผู้เข้าร่วมปฏิบัติภารกิจทั้งหมด สิบแปด คนสำหรับนักดำน้ำนะครับ
เป็นเจ้าหน้าที่จากหน่วยทำลายใต้น้ำจู่โจมหรือว่าหน่วยซิลห้าคน
ซึ่งคัดผู้เชี่ยวชาญมาเป็นพิเศษเลย
แล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างประเทศสิบสามคน
ซึ่งเรียกได้ว่านี่เป็นทีมรวมดาราโลกเลยนะครับสำหรับทีมดำน้ำนะครับ
แต่ถ้าเป็นทีมทั้งหมดในการปฏิบัติการทั้งหมดเลยเนี่ยเก้าสิบคน
ถ้าเฉพาะนักดำน้ำเนี่ยสิบแปดคนนะครับ
แล้วก็ยังมีการวางจุดต่างสำหรับที่จะไปคอยอยู่ตามจุด
เพื่อจะพาทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำ
คือบางจุดมันก็เดินได้บางจุดมันก็สลับซับซ้อน
แต่บางจุดก็ต้องดำน้ำนะครับ
มีการวางไว้สิบคนประจำจุดที่เขามาร์คจุดว่าเป็นจุดที่เก้า
ก็คือจุดที่น้องอยู่เนินนมสาว
อีกจุดหนึ่งนะครับเป็นจุดบริเวณใกล้สามแยก
เป็นจุดที่หกนะครับตามแผนงานที่เขามาร์คกันไว้
ก็วางไว้ด้วยนะครับเพื่อเริ่มกระบวนการนำเด็กออกจากถ้ำ
มีอีกสามคนที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือเด็กนะครับ
ทั้งหมดเริ่มปฏิบัติการกันตั้งแต่เมื่อเวลาสิบนาฬิกาที่ผ่านมานะครับ
ตามที่ท่านนโรงศักดิ์ได้เปิดเผยเอาไว้นะครับ
ทีนี้เรามาดูกันหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับว่า
การที่จะพาทั้งหมดออกมาที่เริ่มกันมาตั้งแต่สิบโมงเช้า
ถ้าไม่นับเจ้าหน้าที่ที่ประจำอยู่ตามจุดต่างนะครับ
เอาเฉพาะชุดดำน้ำชุดประดาน้ำที่ไปกับแต่ละคน
ทีมหมูป่าที่ไปกันในแต่ละคนที่จะออกจากถ้ำเนี่ย
เพราะว่าทีมหมูป่าเขาก็ต้องดำน้ำด้วยเหมือนกันเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ทีมหมูป่าทุกคนเลยนะฮะรวมทั้งโค้ชเอกด้วยโดยเฉพาะเด็ก
ว่ายน้ำไม่เป็นดำน้ำไม่ได้เพราะฉะนั้นใช้วิธีการแบบนี้ครับ
ก็คือให้นักประดาน้ำสองคนตามประกบนะครับสองต่อหนึ่งนะครับ
คนหนึ่งจะอยู่ด้านหน้าท่านผู้ชมเห็นไหมฮะแล้วก็ตรงกลางคือน้องทีมหมูป่า
อีกคนนึงอยู่ด้านท้ายนะครับอยู่ข้างหลังคอยปิดท้ายให้
หายใจได้ทั้งทางปากและทางจมูกนะครับ
แล้วมีเชือกอีกเส้นหนึ่งเชือกสีฟ้าเนี่ยตรงนี้ จะต่อถังออกซิเจนเข้าไปยังหน้ากากดำน้ำของน้องด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ
แล้วมีเชือกสีเขียวที่ทีมหมูป่าจะจับ แล้วก็ผูกติดตัวเอาไว้กับ นักประดาน้ำที่อยู่ด้านหน้า
ถังอากาศหนึ่งถังสามารถใช้งานได้หนึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นรายทางไปที่จะต้องดำน้ำแล้วก็อยู่ในถ้ำถ้าอากาศไม่พอเนี่ย
เขามีถังอากาศที่วางตามจุดเอาไว้ระยะห่างแต่ละถังก็ยี่สิบห้าเมตรอยู่แล้วก็สามารถที่จะสับเปลี่ยนแล้วก็เอามาใช้งานได้
นี่คือชุดประดาน้ำนะครับที่จะนำไปนะครับ ส่วนจุดไหนที่เป็นจุดแคบเป็นทางแคบนะครับแล้วตัวคนกับถังออกซิเจนที่อยู่ด้านหลังไม่สามารถจะผ่านไปได้ก็ต้องถอดถังออกมานะฮะ
ถังออกมาแล้วก็ใช้วิธีการผลักการดันไปนะครับเพื่อให้ผ่านจุดนั้นให้ได้นะครับ
นี่คือชุดที่จะประกบทีมหมูป่าในการพาออกจากถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายสำหรับจุดที่เป็นจุดดำน้ำนะฮะ
นี่ฮะคือสิ่งที่ทำให้มั่นใจกันได้ว่า จะพาออกมาในวันนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าน้องๆเนี่ยเขาฝึกดำน้ำกันมาหลายวันแล้วนะครับฝึกกันมาจนสามารถที่จะออกมาได้แล้วนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับอุณหภูมิในน้ำนั้นก็อยู่ประมาณ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับเขาจะค่อยๆ ดำน้ำเคลื่อนย้ายกันมาตามเชือกนำทางหรือว่า baseline นะครับ
ระยะทางต่างๆที่ติดถังอากาศเอาไว้ก็อย่างที่บอกแต่ละถังห่างกันยี่สิบห้าเมตรนะครับระหว่างทางมันมีช่วงที่เป็น ทางที่สามารถเดินได้ก็มีช่วงเป็นน้ำลึกลึกกว่าห้าเมตรก็มีจุดที่หินที่สุดยากที่สุด คือจุดที่เป็นซอกหินที่เรียกว่า choke point มีความกว้างแค่ประมาณสิบห้านิ้ว หรือว่าสามสิบแปดเซนติเมตรเท่านั้นนะครับนักประดาน้ำคนแรกจะปลดถังอากาศออกจากหลังแล้วก็กลิ้ง
หินหรือว่าช่องที่แคบที่สุดในเส้นทางนี้ออกไปก่อนแล้วก็ดำน้ำลอดซอกนี้ไปเพื่อไปรอรับแล้วก็ช่วยดึงตัวน้องๆแล้วก็โค้ชผ่านซอกหินนี้ออกมา
พอผ่านมาครบแล้ว ก็จะดำน้ำต่อไปอีกแล้วก็จะถึงบริเวณโถงสามนะครับ
หลังจากนั้น จากโถงสามไปยังปากโถงถ้ำระยะทางประมาณกิโลเมตรกว่าๆตรงเนี้ย ระดับน้ำลดลงแล้วสามารถเดินเท้าได้นะฮะมันก็ลำบากหน่อยแต่ว่าสามารถ เดินเท้าได้นะฮะอันนี้เป็นเส้นทางที่ ไม่โหดเท่าไหร่ไม่เท่ากับเส้นนี้ที่ท่านดูอยู่นะฮะโชคพอยต์ตรงนี้เนี่ย โอ้โหซอกนี่แค่สิบห้านิ้วนะครับท่านผู้ชมครับ ถังออกซิเจนเนี่ยเอาไว้ข้างหลังไม่ได้แน่นอนก็ต้องค่อยๆดันออกไปค่อยๆดันออกไปแล้วก็มี
ไฟส่องสว่างนะครับเป็นแท่งเรืองแสงตรงนี้ที่จะ นำแสงสว่างมาให้ได้เพราะว่าเขาติดตั้งไว้รอล่วงหน้าแล้วรวมทั้งเชื่องเบสไลน์ด้วยนะครับ สามคนแต่ละทีมแต่ละชุดที่ไป ก็ต้องผ่านกันไปให้ได้ตรงจุดนี้สำคัญที่สุดนะครับ ระยะทางทั้งหมดนะครับ สี่จุดสาม กิโลเมตรจากเนินนมสาวมาถึงปากถ้ำนักประดาน้ำแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญ
ปกติแล้วใช้เวลาเฉลี่ยห้าชั่วโมงนะครับแต่การพาทั้งสิบสามชีวิตออกมา ตอนแรกเราก็ไม่รู้ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ที่เริ่มปฏิบัติภารกิจกันตอนสิบโมงเช้าชุดแรกที่ออกมาได้สองคนแรกห้าโมงกว่าๆหลังจากนั้นอีกสองคนต่อมาก็ประมาณทุ่มกว่าๆที่ออกมานะครับ แต่ละทีมแต่ละชุด ก็คงต้องรอปฏิบัติภารกิจกันในช่วงต่อไปอย่างชุดหลังๆก็ต้องรอการวางอุปกรณ์ต่างๆให้พร้อมสมบูรณ์ถึงพาออกมาด้วยนะครับ เมื่อ

ของถ้ำที่เรียกว่าโถงที่หนึ่งเนี่ย สี่จุดสาม กิโลเมตร ทีมซิลนักดำน้ำที่เป็นมืออาชีพใช้เวลาเฉลี่ยห้าชั่วโมงนะฮะแต่ว่าวันนี้ช่วยเหลือน้องๆออกมาด้วยประกบสองต่อหนึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จแล้วสี่คนนะครับ เวลาที่ออกมาสำหรับวันนี้นะครับคนแรก สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบนาทีเด็กคนแรกมาถึงปากถ้ำนะฮะ ภารกิจที่เราเริ่มเนี่ยคือ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าเวลาที่เขาเริ่มดำน้ำจริงๆหรือว่าเดินออกมาจริงๆจากจุดเนินนมสาวเนี่ยเวลาเท่าไหร่แต่เริ่มปฏิบัติภารกิจกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเอาเป็นว่าณขณะนี้ สี่คนได้รับการยืนยันว่าถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะครับค้นหากู้ภัย ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลแล้วนะครับที่เหลืออีกเก้าคน
ก็ต้องรอภารกิจในชุดต่อไปนะครับคุณเขมสอนก็อย่างที่บอกว่ามีเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆที่จำเป็นระหว่างทางที่ต้องไปติดตั้งกันไว้ก่อนด้วยนะฮะ อืมใช่ค่ะคุณภาคภูมิทีนี้เนี่ยก็อดเป็นห่วงไม่ได้นะคะ ว่าอีกเก้าคนที่เหลือที่ท่านผู้ว่านรงศักดิ์บอกว่ายังอยู่จุดเดิมก็คือที่จุดเนินนมสาวเนี่ยจะเป็นยังไงเพราะว่าตั้งแต่แรกที่ท่านผู้ว่าแถลงว่าปฏิบัติการในการลำเลียงออกมาด้วยวิธีการให้ดำน้ำเนี่ย จะให้คนที่ร่างกายมีความพร้อมแข็งแรงมากที่สุดออกมาก่อน คือพร้อมก่อนอครับ ครับอืม ครับ อกมาก่อนหมายความว่าแล้ว
ที่เหลืออยู่ก็ต้องฝึกฝนเพิ่มเติม เดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นว่าปฏิบัติการครั้งต่อไปจะยังไงต่อถัง ออกซิเจนก็หมดแล้วต้องมีการคุยกันของทุกๆภาคส่วนที่มี การปฏิบัติการกันในครั้งนี้นะคะ ใช่ครับใช่ฮะ ซึ่งเขาจะมีทีมแพทย์คอยประเมินว่าคนไหนพร้อมมากน้อยขนาดไหนในการที่จะออกมาด้วยนะฮะ